ใครที่กำลังท้อแท้กับชีวิตนะคะอยากจะให้ดูคลิปต่อไปนี้
พี่เมฆวินัยไกลบุตรพระเอกหนังร้อยล้าน

จำได้ไหมคะว่าป่วยเป็นโรคเนี่ย

ใช่คือมันเป็นระยะดีหายหายดีอยู่อย่างนี้ค่ะ
รักษามาร่วมสามปีหมดเงินเป็นล้านนะคะ
ล่าสุดกำเริบอีกแล้วเป็นรอบที่ห้านะคะ
ตอนนี้พี่เมฆพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ก็ลงไปที่บ้านตั้งแต่วันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
และนี่เป็นภาพการไลฟ์ขายของนะคะ
คือตอนนี้พี่เมฆบอกว่าสภาพแบบนี้คนไม่เอาแล้วคือไม่มีใครจ้างแล้วนะคะ
ก็เลยต้องมาไลฟ์ขายของแบบนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
เด็กอายุยี่สิบหรือ
เป็นตุ่มน้ำทองระเบิดเป็นรอบที่ห้านะ
ก็ติดเชื้อต้องต้อง
โรงพยาบาลไปฉีดยาฆ่าเชื้อก็กลับมาก็ต้องรักษา
ตุ่มต่อนะครับ มาอยู่กระบี่ มา ทำงาน
ทำงานนี่คือของผมก็คือไลฟ์สด ขายของนะ
ผมก็ถ่ายละครไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมป่วย
เป็นอาชีพ พูดง่ายๆว่าเป็นอาชีพเสริม
ของของดาราแก่ๆอย่างวินัยไกรบุตรนะครับ คงไม่มีงาน
อื่นคงไม่มีละครถ่ายไม่ได้จริงเพราะว่ามันเน่ามาก
นะครับ ไม่มีใครเอาหรอกครับที่มาถ่าย แล้วผมเอง

นี่เป็นภาระคนอื่น
ที่เป็นเหมือนผมก็ต้องอดทนนะครับต้องสู้นะครับ
ยังไงเราก็ต้องสู้ยังไงเราก็ต้องไปต่อยังไงเราก็ไม่ตาย
ไม่ตายเราก็ต้องทำต่อเราก็ต้องเดินต่อเราก็ต้องเจ็บ
ต้องอดทนนะครับ โห สายตา
ต้องเข้มแข็งขนาดไหนอะ
ต้องเข้มแข็งมากที่สุดในชีวิตเท่าที่มี
เคยสัมภาษณ์พี่เมฆวินัยไกรบุตร
พี่เบิร์ตก๊อฟในรายการเรื่องนี้ต้องขยายนะครับ

สักทีเคยท้อถึงขั้นว่าคิดจะ

คงไม่มีใคร จะ